สำหรับวิพาครับครั้งที่หนึ่งครับก็คือรวมยักษ์ใหญ่ในเส้นวิภาวดี
ซึ่งเป็นองค์กรทั้งสื่อมวลชนตำรวจทหารนะครับ
วันนี้ผมไม่ได้ว่างไปผมไปเตะด้วยเหมือนกันนะครับ
ก็แข่งกันเป็นบอลเก้าคนนะครับแบ่งครึ่งสนามใช้สนามของอาร์มี่ยูไนเต็ดลงเล่นเลยครับ
จากเจ็ดหน่วยงานของรัฐแล้วก็เอกชน
ซึ่งวัตถุประสงค์ก็คือการเชื่อมความสัมพันธ์นะครับแล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่ครั้งนี้ครั้งแรกแล้วจะจบเลยนะครับ
คว้าแชมป์ร่วมกับอาร์มี่นะครับแข่งขันกันตั้งแต่ช่วงโอ้โหบ่ายสามถึงประมาณสามทุ่มนะครับ
แล้วก็เหลืออีกหนึ่งสัปดาห์นะครับข้ามมาดูโปรแกรมสำคัญกันหน่อย
คู่เอกศรีสะเกดครับจะป้องกันแชมป์โลกนะครับ
เพราะว่าไม่เคยเกิดขึ้นง่ายกับการจัดมวยสากลที่เสียเงินดู
แต่เราจะไม่ไปไม่ได้เลยนะครับติดตามกันได้
เรื่องของการซื้อบัตรไปดูก็เน้นย้ำกันหน่อยนะครับ
ถ้าใครนะครับที่สนใจจะซื้อบัตรเนี่ยมันก็มีช่องทางในการซื้อนะครับ
ซึ่งจะมีโค้ดให้ด้วยก็คือพิมพ์บนหน้าจอนะครับวันไทยรัฐนะครับ
สีเหลืองเนี่ยนะครับพิมพ์แบบนี้เข้าไปเลยจะได้ส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
นี่ก็คือส่วนสำคัญที่นำมาบอกกันสำหรับโปรแกรมสำคัญในสัปดาห์หน้าวันเสาร์นะครับ